มาถึงช่วงการวิเคราะห์ในขีดเส้นใต้เมืองไทย

คุณผู้ชมครับตอนนี้หลายคนคนในสังคมก็มีการออกมาเรียกร้อง
ให้มีการเพิ่มโทษบทลงโทษของผู้ต้องหาที่ก่อเหตุคดีนี้
ข่มขืนว่าให้ปรับเป็นเรื่องของ
ประหารชีวิตสถานเดียวได้หรือไม่
แต่ว่าทำไมท่านนายกถึงไม่เห็นด้วย
ให้มีการเพิ่มบทลงโทษให้เป็นประหารชีวิต

ตั้งแต่คดีเด็กสาวถูกฆ่าบนรถไฟ
เมื่อ สามสี่ ปีก่อนมาแล้ว
จำได้ไหมครับตอนนั้นก็มีเสียงเรียกร้องว่า
ต้องประหารชีวิตสถานเดียว
คดีนี้ก็เป็นอีกคดีหนึ่งที่มีเสียงเรียกร้องว่า
ต้องประหารชีวิตสถานเดียวสำหรับคนที่ทำผิด

นายกรัฐมนตรีก็ถูกตอบคำถามนี้ครับ

ผมอยากให้ฟังเสียงนายกรัฐมนตรี
เสียตอนนี้หน่อยว่า นายกตอบนักข่าวเมื่อวานนี้ยังไงครับ นี้ไปทำคดีนี้จะให้มีโทษประหารชีวิตอะค่ะ กลับมาเป็นกระแสอีกครั้งหนึ่งแล้วอะค่ะ คดีข่มขืนนะคะ ใครนะ ดูดูโลกเขาดิเขาโลกเขาเป็นยังไง อย่าไปคิดเอาเอง วันนี้เราอยู่กับกฎหมายโลกเขาหรือเปล่า กฎหมายระหว่างประเทศมันเขามีไหมสิทธิมนุษยชนเขามีไหมเขายกเลิกกฎหมายประหารชีวิตกี่ประเทศแล้ว ฮะ ไอเราเนี่ยประหารชีวิต
สามครั้งอะ ก็ยังแก้อะไรไม่ได้เลยจะบอกให้ เพราะฉันใช้ทุกมาตราแล้ว
ไม่มีแรงกว่านี้อีกแล้วนะ ก็ยังไม่กลัวเลย

ประหารชีวิตก็ต้องประหารชีวิตทั้งสามชาติอะ
กลัว เอาไหมอย่ามาใช้กฎหมายจนติดเสพติด
ทางที่มันสร้างสรรค์ดีกว่า

สื่อเนี่ยต้องช่วยผมในการที่จะกดดันคนที่ทำความผิดเหล่านี้ให้มันสงบ
ให้เขามีปากมีเสียงอยู่ได้
ครับ ขอขยายความอธิบายเรื่องที่นายกรัฐมนตรีออกความเห็นหน่อยครับ
ว่าแนวโน้มของทุกประเทศในโลกตอนนี้เขาพยายามจะรณรงค์ ลด โทษการประหารชีวิต
ประเทศไทยเราไปตกลงข้อตกลงร่วมกับองค์กรเล็กๆองค์กรหนึ่งในสหประชาชาติ
เราไปลงนามกับเขาในกติกาสากลที่เกี่ยวกับสิทธิพลเมือง และสิทธิของการเมือง
เราไปลงนามกับเขาอย่างนี้ หลายปีแล้วนะครับ
เมื่อเราไปลงนามกับเขาอย่างนี้สิ่งที่เราทำได้ก็คือว่า

ทำแผนเรื่องสิทธิมนุษยชนแห่งชาติเนี่ย
เราทำแผนมาเป็นระยะระยะนี่เป็นการทำแผน

เราก็หยิบเอาเรื่องนี้มาด้วยว่าที่เราไปตกลงกับเขา
ว่าเราจะเลิกโทษประหารชีวิต
ในแผนนี้เราควรจะเดินหน้าไปยังไง

กติกาที่เราไปตกลงกับเขาไว้
เขาให้ขึ้นอยู่กับดุลยพินิษฐ์
ว่าเราจะใช้เวลาเมื่อไหร่
สิ่งแวดล้อมดูองค์ประกอบ
ประเทศไหนที่ไปลงนามกับเขาไว้
แล้วบ้านเมืองเขาสงบเขามีความเจริญมีอัธยกรรมน้อย

เขาก็ยกเลิกโทษประหารชีวิตเขาแก้กฎหมาย

คดีอาชญากรรมยังดุเดือดรุนแรงอยู่
ข่มขืนยังมีเยอะอยู่
ไปยกเลิกเดี๋ยวก็มีคนคัดค้านว่า
นี่ขนาดมีโทษประหาร
ยังเอาไม่อยู่เลยยังไม่เกรงกลัวกฎหมาย

เขาก็แล้วแต่ละประเทศ

ของเราตอนนี้เราก็อยู่ในขั้นตอน

มีคนเห็นด้วยมีคนไม่เห็นด้วยเยอะแยะครับ
ที่นายกพูดเมื่อสักครู่
ว่าไปดูประเทศอื่นเขาสิ
ถามว่าประเทศทั่วโลกนี้
มี การลงโทษประหารชีวิต
กับไม่ประหารชีวิตอันไหนมากกว่า
ตอบว่าสามในสี่
ยกเลิกโทษประหารชีวิตไปแล้ว
ในสี่ยกเลิกโทษประหารชีวิตไปแล้ว
เรานี่พูดง่ายก็คือว่า
เราแต่งตัวโก้ใส่สูตรผูกไทย

ไปลงนามในข้อตกลงกับเขา

ฉะนั้นในแผนเรื่องสิทธิมนุษยชน
ก็เดินหน้าไปสู่ประเด็นนี้
ไปสู่ประเด็นที่ว่าให้ยกเลิกโทษการประหารชีวิต
หนักที่สุด ให้เหลือติดคุกตลอดชีวิต
ทีนี้ถามว่าข้อดีข้อเสีย
ระหว่างการคงโทษประหารชีวิตไว้
กับไม่มีโทษประหารชีวิต
อันนี้ก็มีข้อเปรียบเทียบเยอะครับ
สหรัฐอเมริกามีหลายรัฐ
แต่ละรัฐกฎหมายก็ไม่เหมือนกัน
บางรัฐยกเลิกโทษประหารชีวิตเหลือติดคุกสถานเดียว
บางรัฐยังมีบทลงโทษให้ประหารชีวิตอยู่

ประเทศเล็กเมืองเล็กสองเมือง

สิงคโปร์ ใช้บทลงโทษประหารชีวิต
ถ้าก่ออาชญากรรมรุนแรง

เหลือติดคุกอย่างเดียว
แต่ผลปรากฏว่าสองประเทศนี้เหมือนกัน
มีอาชญากรรมรุนแรงน้อยมาก

กับยกเลิกโทษประหารชีวิต
อาชญากรรมรุนแรงมีน้อยลงเท่ากัน
มันยังชี้วัดไม่ได้หรอกครับว่า
ถ้ายกเลิกโทษประหารชีวิตแล้วเนี่ย

ฉะนั้นตอนนี้เราก็ดูไปก่อน
ทีนี้สิ่งที่มาดูต่อก็คือว่า

บ้านเราคดีข่มขืนเนี่ย
ผมไปดูตัวเลขที่เขารวมไว้นะครับ
เขารวมไว้สถิติคดีข่มขืนปี๕๒
อันนี้มาจากศูนย์เทคโนโลยี
สารสนเทศกลางสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
และศูนย์พัฒนาข้อมูลกระบวนการยุติธรรม
สำนักงานกิจการยุติธรรม
จะเห็นว่าคดีข่มขืนมีเยอะแยะมากกว่าที่เห็นตามสื่อ

มีข้อมูลว่าตำรวจรับแจ้งความคดีข่มขืน

เฉลี่ยเป็นมีคดีข่มขืนทุกสองชั่วโมงต่อคดี
แต่จับกลุ่มได้เพียงปีละ สองพันสี่ร้อย คดีเท่านั้น
นอกจากนี้จากการสำรวจคาดการณ์ว่า
อาจจะเกิดคดีข่มขืนถึงปีละ สามหมื่น คดีต่อปี
เฉลี่ยทุกสิบห้านาทีต่อคดีเท่ากับมีการข่มขืน
ที่ไม่ได้แจ้งความถึง
นี่ แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะฮะที่ไม่แจ้งความ
ฉะนั้นที่เห็นแจ้งความรวบรวมเป็นคดีเนี่ยเป็นส่วนน้อย
ทีนี้มาถึงดูโทษของบ้านเรา ที่กฎหมายเราที่มีอยู่

ถ้าไปดูกฎหมายเนี่ยแยกออกมาได้หลายประเภทครับ
ผู้ใหญ่ข่มขืนผู้ใหญ่
ในกฎหมายระวังโทษไว้แค่สามปีเท่านั้นแหละครับ

เพราะว่าบางทีตามกฎหมาย
ภรรยาไม่ให้นอนด้วยสามีไปปล้ำภรรยา
ถ้าภรรยาแจ้งเนี่ยก็ผิดกฎหมายนะ

แล้วก็ปรับด้วย แล้วเขาให้คดียอมความกันด้วย
เขาไม่ได้เอาดูเดือดถึงขนาดเอาไปประหารชีวิตนะ
เพราะถือว่าเป็นผู้ใหญ่ด้วยกันแล้ว
บางทีเป็นแฟนกันอยู่ บางทีเป็นสามีภรรยากันด้วยซ้ำไป
ฉะนั้นสารเอาเบาสามปี
ผู้ใหญ่ข่มขืนเด็กหนักเลยครับ
ยิ่งเด็กมากเท่าไหร่ยิ่งหนักเท่านั้น
ข่มขืนแล้วฆ่าเนี่ยไม่ต้องเรียกร้องหรอกครับ

เพียงแต่ว่า สารจะใช้โทษสูงสุดให้ประหารชีวิต
หรือว่าเหลือจำคุกตลอดชีวิต
นั่นเป็นดุลยพินิษฐ์ของศาล
มีคนท้วงติงมาเหมือนกันว่า
โทษของการข่มขืนแล้วฆ่าเนี่ย
ถ้าจะต้องประหารชีวิตหมดให้ระวังดาบสองคม

จำเลยเขาบอกว่าเขาไม่ต้องการจะฆ่าเลย
ข่มขืนเสร็จแล้วเนี่ยไม่อยากจะฆ่าแล้ว
เหนื่อยด้วยหมดแรงไม่อยากจะทำอะไรแล้ว
แต่ว่าถ้าปล่อยไว้จะเป็นประจักษ์พยาน
ฉะนั้นจำเป็นต้องฆ่า
แล้วการสืบสวนสอบสวนการลงโทษบางทีถ้าไม่มีประจักษ์พยาน
เคยสังเกตไหมครับเป็นข่าวหน้าหนังสือพิมพ์เนี่ย
คนทั้งบ้านทั้งเมืองคิดว่าไอ้นี่ล่ะ ผู้ต้องหาตัวจริง
บางทีสารยกฟ้องเพราะไม่มีประจักษ์พยาน
ฉะนั้นถ้าโทษเขียนไว้ชัดเลยว่าข่มขืนแล้วฆ่า
จะต้องโทษประหารชีวิตสถานเดียว
คนถูกข่มขืนจะถูกฆ่าหมดแล้วจะทำยังไง
แล้วจะทำยังไงก็เป็นดาบสองคมเหมือนกันก็ไม่ได้ขัดขวางคนที่เรียกร้องหรอกครับ
ชีวิตมีอยู่แล้วไม่ใช่ไม่มีไม่ต้องไปแก้กฎหมาย

แต่ถ้าจะไปเรียกร้องว่าต้องแก้กฎหมายให้ประหารชีวิตสถานเดียว

เป็นเรื่องละเอียดอ่อนด้วยนะครับต้องให้ทางด้านของศาลเขาเป็นคนพิจารณาด้วยนะฮะ